เฮ้ยมาทำอะไรบ้างลูก

เขาจับเขาจูบเขาลูบ
เขาคลำเขาขยำเขาขยี้

โอ้นะเด็กมันตกใจ

เจ๊ก็ตกใจเอาฟันเอาฟันดูดหน้าเจ๊เลยเจ๊ตกใจ
ไกลเลย เดี๋ยวตกใจค่ะ จะมาอะไรออกไปอีเจ๊

เอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วหนูพอจำอะไรได้บ้างไหม ค่ะ
สิ่งที่คนร้ายมางัดห้องหนูเนี่ย
หนูจำได้ลางๆพี่บอลแต่ว่าไม่ใช่แค่ประตูนะ
จำได้ลางๆเจ๊จำได้ลางๆ

อะ นี่แสดงว่าผู้ต้องหาคนร้ายต้องเป็นรถไฟ

เอ้า ก็ลางรางรถไฟวิ่งบนอะไร
นี่รถยนต์ล้อยาง

ยนต์ล้อยาง รถยนต์ยนต์ยางโอ้

เยอะ เก่งมาก

ตกลงแล้วหนูจำอะไรได้บ้างลูกอีกทีสิ
โอ้โหพี่บอลหนูอะจำคนร้ายได้ลางๆ
ตอนนี้ค่ะ ประตูลูกบิดหนูน่ะ พังไปหมดแล้ว

พูดจาไม่ระวังอะเนี่ยหนูโชคร้ายนะพี่

แล้วตอนนี้หนูก็อยู่คนเดียวอะ

เขายังไม่กลับแล้วแฟนหนูแฟนหนูชื่ออะไรอะ

รังสิต เดี๋ยวเดี๋ยว

เอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว เอาแล้วไง เขาเขาสอนให้ ภาษาไทยได้
เราก็ไม่ได้มาด้วยกันเหรอพี่ อ๋อเอ้า

มะม่วง ที่พูดเมื่อกี้ มันคือเรื่องจริง คะ

พี่ไม่ได้ช่วยหนูเลยอะ

พี่มาเคลียร์หรือว่าพี่มาทำให้มีเรื่อง

ตรงนี้ไม่เท่าไหร่กลับบ้านแล้วโอ้โห

ไม่เป็นไรค่ะมีมีแฟนอีกค่ะ มันคือ
ฮะ เหมือนกันค่ะ มีแฟนที่เกาหลีค่ะ อ๋อ
เขาก็ไม่โกรธหรอกเพราะว่าเขาก็มีแฟนอีกคนอยู่ที่เกาหลี

นี่มันงัดประตูพังหมดเลยเหรอ?
พังหมดเลยนะ พังหมดเลยค่ะ นี่ตกลงลูกบิดพัง เฮ้ย

จะ ที่ร้านจะปิดแล้วนะ
เบิร์กแกไปไหนวะเนี่ย ก็นั่นสิไอ้นั่นไม่โผล่สักที โอ้โห ทำใจดีไว้ทำใจ
เนื้อเอางี้เอางี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ดูให้นะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ป่าป่าเจ๊ไม่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เออ แล้วก็ไม่มีพิรุธเลยนี่ นะว่าหนูเห็นมันหนูจำมันได้แน่ๆเลย นี่ถ้าเห็น

ได้เหรอ เฮ้ยบอลคุยเลย หนูว่าหนูจำได้อะหนู

มาธุระเฮ้ย อ้าว เฮ้ย นี่แหละค่ะ คนนี้แหละค่ะ ที่มันเข้าห้องหนูอะนะ เฮ้ย

หนู นี่พี่เบิร์ดพนักงานร้านพี่

แกเข้าห้องน้องเขาใช่ไหม

อ้าวน้องเขาบอกว่าพี่ไปเข้าห้องเขา เออ ฉัน อืม

น้องส้มแป้น น้องส้มแป้นนัดไว้

ฉันน่ะไปงัดห้องน้องส้มแป้น

ห้องหนูนะสามศูนย์แปด ห้องหนูสามศูนย์แปดนะ ห้องสามศูนย์แปด พี่เป็นไงห้องสามศูนย์แปดใช่ไหม
ตัวมึงจำผิดชั้นแล้วด้วย
ผิดตรงไหนเลขมันคล้ายกันเป็นน้าน้าก็งง
แล้วห้องนี้ใครเป็นคนซื้อเช่าให้หนูอยู่

โอ้ยเอาอีกแล้ว

คุณคะทุกคนขำหมดยกเว้นคุณมะม่วง

ป๋าบอกจริงๆแล้วฟังไม่รู้เรื่อง

ตกลงที่หนูมาต้องการอะไรคะ

ไม่น่าเข้าผิดห้องเลย
ลี้ยงหนูเขาไม่ส่งเงินให้หนูเลยเหรอ ไม่มีก็เขา
ไปเกาหลีไม่กลับอะพี่หนูจะทำยังไงล่ะ
ใจร้าย เอออักษรย่อออ้วนรังสิตเนี่ย คะ เอา เหรอคะ หนูอันนี้ ไม่ได้ย่อแล้ว ลูกเออ เอางี้ดีกว่า น้องไม่มีเงิน ฉันต้องรับผิดชอบให้แทนพี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออ

อ๋อหนูขอให้มันถูกที่สุดเลยอะ

อันนี้เหรอ อ๋อ นี่นะคอมอันนี้ก็ดูถูกนะคะเนี่ยเออ

งัดห้อง อันนี้ ถูกกว่า ของ พี่ดีกว่าของพี่

ของพี่ถูกกว่าอันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกกว่า อันนี้กรนี่ถูก สุดแล้ว อันนี้ถูก สุด

อันไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ท่องเที่ยว

สถานที่นี้ที่ใดราคาถูกที่สุด
ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติจังหวัดประทุมธานี
ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุมข้าวจังหวัดกาฬสินธุ์
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน